กันที่ความสุขเล็กที่น่าทึ่งของพี่เท่งเถิดเทิงกันบ้างดีกว่านะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลกที่สู้ชีวิตมาตลอดเลย
สู้ชีวิตแล้วชีวิตก็สู้กลับมาเยอะเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงแบบว่าสบายของชีวิตแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ผลงานหน้าจอโทรทัศน์ก็มีให้เห็นเรื่อยให้สร้างสีสัน

แต่ว่าพักนี้นะคะพี่เท่งเขาปลีกวิเวก
ไปใช้ชีวิตสงบอยู่ที่บ้านสวนนครนายกนี่เองค่ะ
ก็จะมีภาพน่ารักให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เป็นคลิปในโซเชียลต่างเยอะเลยนะ
แล้วบ้านสวนพี่เท่งคุณผู้ชมครบวงจร

แล้วก็ปลูกต้นไม้เต็มเลยผลหมากลากไม้นะคุณ
อยากกินอะไรไม่ต้องไปหาซื้อเขา
รอเก็บผลผลิตเท่านั้นเองนะคะ

ที่ได้เห็นภาพพี่เท่งตอนใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนคุณค่ะ

เพราะว่ามันเรียบง่ายสบายนี่นะคะ
อีกอย่างก็คือพี่เท่งเขาเป็นคนชิวอยู่แล้ว

กางเกงตัวเดียวบ้างโชว์พุงสบายใจเฉิบเลยนะฮะ
ล่าสุดภรรยาของพี่เท่งเขาก็โอ้โห
โมเมนต์แห่งความสุขของพี่เท่งเอาไว้
บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าพี่เท่งเองเนี่ย
เขาจะมีความสุขกับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้นะคะ
จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปอมยิ้มพร้อมกันค่ะ
แม่บ้าน

มีคนใส่รองเท้าเดินบนบ้านไงเดินในบ้านเนี่ย

นางพญา

คือเป็นนางพญาเข้าไปอีกคุณผู้ชมค่ะ

มีความสุขเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีเมียอยู่ข้าง

ท่องไว้แล้วชีวิตจะดีนะจ๊ะ ใช่ค่ะ